เราผูกพันกับเรื่องราวของซีอุยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ
กับประวัติชีวิตรวมถึงเรื่องของคดีฆาตกรรม
ที่กลายเป็นว่าซีอุยนั้นได้รับฉายาว่าเป็นมนุษย์กินคน

ก็หลังจากที่ร่างของซีอุยได้รับโทษประหารชีวิต
จนกระทั่งมาจัดแสดงที่โรงพยาบาลสิริราชตั้งแต่ปี สองพันห้า
พรุ่งนี้แล้วนะครับจะเป็นวันสำคัญ
ที่ร่างของซีอุยจะถูกนำไปชาปนกิจแล้วนะครับ
ก็ถือว่าโอ้โหการเก็บอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อจัดแสดงให้คนได้เข้าไปชมได้เข้าไปศึกษา
เก็บมาหกสิบกว่าปีใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้น
มีนักมนุษยชนยื่นเรื่องถึงกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน
พิจารณาคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับนายซีอุย
จนกระทั่งนะครับมีการพูดคุยกันของสิริราชกับกรมราชธรรม
ก็สรุปแล้วว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะมีกำหนดการแบบนี้
โมงเช้าจะมีการรับร่างซีอุยออกจากโรงพยาบาลสิริราช
โมงเช้าจะไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็เที่ยงจะเริ่มพิธีแล้วก็บ่ายโมงตรง
จะมีการชาปนกิจร่างของนายซีอุยแซ่อึ้ง
ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมในข่าวเที่ยง
อยากให้ได้ติดตามกันคือถ้าเกิดว่ามีบรรยากาศสดมาให้
เดี๋ยวจะได้ดูกันช่วงข่าวเที่ยงด้วยนะคะ
ใช่นะครับเรามีรายงานสดให้ทราบเลยนะครับ
ส่วนทางด้านของชาวทัพสแก่ที่จังหวัดประจวบคลีขัน
ก็เตรียมจะเดินทางมาร่วมพิธีชาปนกิจนายซีอุยด้วย
เพราะอะไรคุณถ้าย้อนไปดูประวัติและตำนานของนายซีอุย
โดยเฉพาะกรณีที่นายซีอุยหลังจากถูกจับแล้ว
ให้การต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองสมัยนั้นนะให้การต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้า
ว่าเขาหนีทหารเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน
และสถานที่แรกที่เขาเข้ามาอยู่ในเมืองไทย
ก็คือที่ตำบลทัพสแก่อำเภอทัพสแก่ประจวบคลีขัน
รับจ้างทั่วไปในแปลงผักอะไรต่าง
เรื่องนี้ชาวทัพสแก่อย่างนางสาวมาเรียเผ่าประธาน
ซึ่งเป็นกำนันตำบลทัพสแก่แล้วก็เป็นตัวแทนชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
ก็จะมาร่วมในพิธีชาปนกิจ
แล้วเธอก็ยอมรับนะครับว่าเกิดไม่ทันยุคของซีอุย
แต่พ่อพ่อของกำนันเกิดทัน

ฟังเรื่องของซีอุยซึ่งเป็นชาวจีน
สัวเถาลอยทะเลมาขึ้นฝั่งประเทศไทย
หนีทหารมาจากจีนแล้วก็มาอยู่ที่ทัพสแก่เป็นที่แรก
รับจ้างปลูกผักอยู่ในพื้นที่นานหลายปี
แล้วก็ขณะที่นายทองพันธ์ชูรสอายุแปดสิบสองปี
คุณตาทองพันธ์ซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทัพสแก่
เติบโตขึ้นมาอยู่ในยุคซีอุย
เข้ามาอยู่ในตำบลทัพสแก่ก็เปิดเผยว่า
สมัยนั้นนะเห็นซีอุยรู้จัก
ซีอุยมาทำงานรับจ้างปลูกผัก
แต่ตาทองพันธ์ก็ยังอายุน้อยอยู่เลยนะครับ

ก็กลัวซีอุยเหมือนกับเด็กคนอื่น

เพราะตอนนั้นยังไม่มีข่าวออกมายังไม่ถูกจับ

เพราะว่าซีอุยเขาเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยคุยกับใคร
หน้าเข่งขรึมแล้วก็เดินหลังค่อม
แล้วก็จะถือไม้ถืออะไรเนี่ยก็เลยกลัวนะฮะก็ทีนี้หลังจากที่เป็นคดีนะครับ ภาพของซีอุยก็กลาย
ภาพแห่งความน่ากลัวแต่ทีนี้ชาวทัพสแก่เขาบอกว่าเขาไม่กลัวนะเพราะว่าถ้าในพื้นที่มันเหมือนเป็นแค่คำบอกเล่า

เรื่องเล่ากินตับเป็นแค่เรื่องเล่านะครับ
และทีนี้จะมีการขอกระดูกของซีอุย
หลังจากทำพิธีชาปนกิจพรุ่งนี้เนี่ย
มาเก็บไว้ในพื้นที่ของทัพสแก่

หรือว่าทางวัดบางแพรกใต้อนุญาตนะครับ
ก็จะมีการขอกระดูกนำมาเก็บไว้
ที่พื้นที่แรกที่ซีอุย
เขามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการคืนศักดิ์ศรีให้ซีอุยเรียบร้อยแล้วนะ
พรุ่งนี้อย่าลืมรอติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะครับ